ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปแล้วนะคะที่คุณก้องเขาโพสต์นะคะ

นอนเว้นแบบทุกวันเลยนอนกลางวันทุกวันเลยนะคะ
ซึ่งคุณก้องก็เปิดใจนะคะบอกว่าปกติก็คือเนี่ยค่ะ
คือเขาก็เข้าใจแหละค่ะเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจต่างนะคะ
ส่วนที่เห็นไปทำบุญก่อนหน้านี้นะคะ

แล้วก็เปิดให้คนแถวนั้นมาถวายเพลงพระด้วยค่ะ

ส่วนที่โพสต์ไปนะคะว่าอีหลีน่าคาเฟ่ซบเซามีแต่รถขับผ่านไม่มีคนแวะเลย
หนุ่มกล้องเองก็เข้าใจสาการนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจด้วย
ตอนนี้พูดตรงน้ำมันก็แพงฝนก็ตกนะคะก็เลยได้แต่ทำใจค่ะ
แล้วก็หวังว่าอนาคตทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ผมว่าก็ตามก็ตามเศรษฐกิจนั่นแหละครับคือด้วยความที่คนก็ไม่อยากจะมาเที่ยวกัน
มัน ค่าน้ำมันก็แพงนะครับแล้วก็โอเคอาหารการกินเราไม่ได้แพงนะครับ
แต่ด้วยความที่หนึ่งแล้วฝนตกด้วยนะครับฝนก็ตกด้วย
พื้นที่ก็ ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับก็ก็ซบเซาปกติครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อีลีน่าคาเฟ่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ และคุณผู้ชมล่าสุดวันนี้นะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณเบลคณิษฐา Happy Birthday to you นี่ ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี รู้ไหมว่าเขาไปเซอร์ไพรส์กันที่ไหน สวิตเซอร์แลนด์ จ้า อัดคลิปให้เราเสร็จปุ๊บนะคะ ก็บินไปสวิตเซอร์แลนด์ Day to you เออไปไหนคะพี่ อุ้ย ไฮโซ
กับภาพนี้เลยนะ คะ เขาเพิ่งบินไปถึงกันสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมนะคะ รอบนี้ไปกันสองคนผัวเมียค่ะ ลูกๆ ไม่ได้ไปด้วยค่ะ จะได้มีเวลาสวีทหลายคนก็แซวว่าเอ๊ะจะมีหลานกลับมาโอ้ สวยงาม บรรยากาศดีค่ะ อาค่ะ
เปล่านะคะแล้วพอไปถึงปุ๊บนะคะอย่างที่ภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
นอกจากเดินท่องเที่ยวรอบเมืองแล้วค่ะของขวัญวันเกิดให้ศรีภรรยาคนสวยก็ต้องมีสิคะ
ดูจากสีหน้าแล้วอยากให้คุณผู้ชมทายว่าเป็นอะไร
นี่ รู้เลยใช่ไม่ได้บังคับนะคะ นาฬิกา
สามีเขาสมัครใจซื้อให้ด้วยความเสน่หาค่ะนี่โชว์ไปเลยนะจ๊ะเนี่ยค่ะ
นาฬิกาคู่ ถูกต้องนะคะ ส่วนคำอวยพรที่คุณสามีเขายกย่องเชิดชูภรรยาเอาไว้นั้นบอกเลยอ่านแล้ว

เพราะว่าเขาล่ายาวนะคะสมบัติสำนวนเหลือเกินเนี่ยค่ะที่เห็นหน้าจอนะคะ
แบบว่าผ่านอะไรมาด้วยกัน ถูกต้องนะคะมีประโยคนึงบอกว่าต่อให้ปะทะกันนะคะมาแค่ไหน
แต่เหตุผลสุดท้ายคือการแต่งงานกันใช้ชีวิตคู่ร่วมกันความเข้าใจคือจุดสุดยอดของคำว่าคู่
ในวันที่เราแก่ลงลูกเรากำลังโตขึ้นในทุกวันนี่แฮชแท็กคู่ชีวิตค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะหนุ่มกล้องเขายังเอ่ยปากนะคะบอกรักภรรยาเอาไว้ด้วย
เรียกว่าหวานส่งตรงมาจากสวิสเตอร์แลนด์เลยค่ะไปฟังหน่อยค่ะ

มากเลยนะคะ คุณพ่อเนาะปีนี้คุณเบลนิษฐา

นะเป็นสามสื่อที่แบบว่าแซ่บซิ่งมากเวอร์

ครบเครื่อง ถูกใจเนาะภรรยาก็น่ารักสามีก็น่ารัก